นักข่าวการเมืองที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ

เพราะต้องรอสารรัฐธรรมนูล

อะ หลบหลบเร็ว
ก็มันวันเกิดผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ
อะไรนะ

ยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา

ท่าน น่าจะเลือก ตั้ง แล้ว เออจะเลือกตั้งแล้วด้วยใจเย็นใจเย็น วงแตกไป เรียบร้อยครับถาม ว่าจะยุบ ยี่สิบเอ็ดมี นาไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับผมไม่เกี่ยวอะไรกับ ผมเพราะผมบอกแล้วว่าวันนี้ ผมเป็น นายกรัฐมนตรี นะผมก็จำเป็นต้องรักษา ก็ถาม บ่อยจัง เลยอะถามมา ทุกวัน เลย เออค่ะ อืม

นะครับ เออเนี่ยฮะ ท่านก็เลยบอกว่า ก็พรุ่งนี้ ครบหกสิบเก้าปีใช่ไหม
ฝากถามอีกถามต่อกันแล้วกันเพราะคนก็อยากรู้กัน
คุณผู้ชมครับสุภาพสตรีท่านนี้ฮะนี่คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ก็รู้จักทำไมอะเบิร์ตทำไมต้องเอามามาพูดอะไรอะ
ท่านเป็นหัวหน้าพักไทยสร้างไทยใช่ไหม
แล้วก็นี่ท่านกำลังจะแต่งหน้าใช่ไหมนี่กำลังจะลงรองพื้นแล้วเนี่ย
ทารองพื้นทารอง พื้นนะครับก็ถอดแว่น ค่ะ
หลายคนอาจจะเออพอถอดแว่นก็ยังมียังมีเขาหน้าอยู่
โอ้โหฝีมือการแต่งหน้า เชื่อไหม เชื่อไหม
คือคุณหญิงสุดารัฐอายุหกสิบ โอ้โห หกสิบเอ็ดปี
นี่ดูเหมือนแบบสี่สิบต้นนะ มีความละไม้ละไม้
จำไม่ได้เลยนะ ถ้า เออ ใช่ คุณ ภัสรานิด ๆแล้ว เออ ใช่
มีใครอีกอะ มีใครอีก มีโอ้โหแบบ
แต่จำไม่ได้นี่ถ้าเดินสวนกันไม่ทักนะ เพราะว่าจำไม่ได้
สุดการไม่ทัก เป็นคุณหญิงหน่อย แว่นไม่อยู่แล้ว
แว่นไม่อยู่ละหนึ่งแต่ว่าด้วยการแต่งหน้าฝีมือของน้องฉัดนะคะ
แม่ คุณคุณหญิงหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วนะ
หกสิบเอ็ด โอ้หกสิบเอ็ดนะฮะโอ้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะน้ำแข็งครับ
อยากจะให้เห็นตอนหน้าสดเดินกันเจอกันมุมตึกจริง